น้องอินนัทนิชานะคะนักแสดงเด็ก

จากเรื่องแก้วตาหวานใจหลายคน

เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ละครเรื่องนี้โด่งดังมากๆ โด่งดังมาก

เลยนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันสดนะคะ

คุณอูเองเนี่ยรับบทเป็นลุงช้าง
ลุงสุดที่รักของหลานมดตะนอย

คือเมื่อก่อนน้องอินเนี่ยจะแก้มป่องหน่อย

หลายคนรู้จักกันดีกับชื่อมดตะนอย

และอีกหนึ่งอย่างที่สร้างชื่อให้กับน้องอินเลย

เดี๋ยวในช่วงนี้เรามาพูดคุยกับคุณอูพานุกันนะคะ
ที่เคยร่วมงานกับน้องอินว่า
ความรู้สึกของคุณอูตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง

หลังจากที่เราทราบข่าวว่าน้องอินประสบอุบัติเหตุ
จนเสียชีวิตตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะ?

แล้วก็มีคุณตู่จารุสิริเนี่ยครับเขาเขา

ทางโทรศัพท์ทางไลน์อะไรอย่างนี้

แล้ว ค่ะ ตอนนั้นเราทั้งตกใจเสียใจเลยใช่ไหมคะ?
ตอนนั้นยังยังไม่รู้สึกเสียใจเท่าไหร่นะแต่แค่รู้สึกอึ้งนะ
กับการตื่นมาตอนเช้านึกออกใช่ไหมครับน้องพลอยน้องขวัญ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นที่รับรู้คือมันเป็นเรื่องที่แบบ
เฮ้ยมันจริงหรือวะอย่างเงี้ยมันก็อึ้งกันอยู่อะ
แล้วพอเรา มั่นใจ เรา เรารู้สึกยังไงคะ? ก็เลยโทรหา
หลังจากที่เรารู้แล้วล่ะว่าน้องเสียชีวิตแน่
นักข่าวหลายคนโทรมาแบบโทรมาหาผมอะ

แล้วผมก็ยังแบบเข้าใจคนเพิ่งตื่นนอนใช่ไหมครับ
แล้วก็ผมก็เลยโทรไปหาญาติเขาอีกคนนึง

ถึงได้รู้ความจริงว่าน้องอิง

ลุงช้างของหลานมดตะนอยค่ะ

ได้มีความรู้สึกประทับใจน้องอิน

ที่น้องอินมีความน่ารักต่อ ลุงช้าง เนี่ยแม่บ้าน

ถ้า ถ้าเท้า ความไปตอนนั้นนะ ครับก็ ก็ พ่อบ้านจะ พาคุณออกไปกินไอติม เว้ย ค่ะ
ก็คือละครเรื่องแรกนะครับ ฟิน
สิ่งหนึ่งที่ที่เราประทับใจน้องก็คือ
น้องเป็นคนที่มีพลังในการทำงาน

อย่างที่รู้กันถ่ายไปออกอากาศไป สัญญา

ที่แบบถึงเวลาเขาต้องหลับแล้วเงี้ยแต่

ยังแซวคุณแม่เลยว่าเขาใช้ถ่าน ยี่ห้ออะไรเลยเออแต่ว่

เทียบเท่ากับผู้ใหญ่เลยในการมาทำงานใช่ไหมคะ?ใช่

เด็กอนุบาลคนหนึ่งที่ ต้องมาทิ้งอยู่ในกองถ่าย ค่ะ
แล้วให้เราดูแลประมาณเกือบเกือบหกเดือน

ระหว่างตอนในกองถ่ายนี่มีคุณแม่มาดูแลตลอดหรือเปล่าคะ?
ก็มีคุณแม่มาดูแลตลอดคุณแม่เป็นธุระบ้าง

แล้วตอนนั้นถ่ายไปออกไปเจ็ดวัน

ที่สำคัญบ้านน้องก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านผม การไป

เวลาไปทีก็สมมติถ้าเข้าฉากพร้อมกันปุ๊บก็จะขับรถไปด้วยกัน

พี่อูคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้
ตอนนั้นเนี่ยระยะเวลามันผ่านมาละสิบห้าปี
ตลอดระยะเวลาสิบห้าปีที่ผ่านมาที่เราเคยร่วมงานกับน้องอิน

หรือว่าได้เจอน้องตามงานได้ร่วมงานกับน้องบ้างไหม

ไม่ได้เจอ เลยใช่ ไหมคะ ไม่ได้เจอเลยนะครับแต่คุยกับคุณแม่บ้าง
แต่ว่าคือตอนน้องโตแล้วเนี่ยไม่เคยได้เจอเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยได้เจอเลยเคยมีครั้งหนึ่งขับรถไปที่บ้านน้อง

ก็ไม่ได้บอกแม่ว่าแอบไปหาอะไรอย่างนี้

ถ้าวันนี้พี่อูจะบอกอะไรกับน้องอินได้เป็นครั้งสุดท้าย
พี่อูอยากจะบอกอะไรกับน้องอินคะ

ด้วยความที่ไม่มีเขาอยู่แล้ว
สิ่งหนึ่งที่ที่ที่ทำได้คือก็
ขอให้ทุกคนจำผลงานดีของเขานะครับ
จำเรื่องราวดีๆที่ครั้งหนึ่ง

กับมดตะนอยหลานลุงช้างคนนี้ครับ

ก็อยากให้ทุกคนจำภาพดี

แล้วก็ร่วมกันส่งครั้งสุดท้าย

ไปสู่ในสิ่งที่ดีต่อไปครับ

จะอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไปอย่างแน่นอนรอยยิ้ม
สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศ
จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปเนาะ ค่ะ ครับ

เรานะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณอูพานุมากๆเลยนะคะ
เราก็ต่างคนต่างก็เป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะพี่
ถ้ายังไงติดตามข่าวสารทางบันเทิงไทยรัฐได้ค่ะ
ขอบคุณคุณอูพานุเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ

ที่ถือว่ามีผลงานร่วมกันกับน้องอินนัทนิชานะคะ

ถึงแม้ว่าตัวของน้องจะจากไปแล้ว
แต่ว่าผลงานและสิ่งดีงามที่น้องได้ทำเนี่ย
มันจะยังคงอยู่กับพวกเราตลอดไปนะ
จดจำภาพดีรอยยิ้มดีรอยยิ้มที่แสนน่ารัก
ที่เคยทำให้เรามีความสุขมีความประทับใจนะคะคุณผู้ชม